ดูเรื่องนี้ค่ะมีคลิปนี้เขาแชร์กันอยู่ในโลกโซเชียลนะคะ

แล้วก็ในคลิปนี้จะเห็นว่ามีสองฝ่ายตะโกนโต้เถียงกันเสียงดังเลย
ฝ่ายหนึ่งคือฝ่ายคนที่ไปช่วย

เหมือนกับฝ่ายที่ชนก็ไปต่อว่าฝ่ายที่มาช่วยว่าทำไมต้องถ่ายคลิป

ครับคือผู้ชายคนนึงค่ะเขาถูกรถชนอ่า

แล้วเสียงสองกลุ่มที่ทะเลาะกันอยู่เนี่ยค่ะ
กลุ่มหนึ่งคือกลุ่มคนที่เข้าไปช่วยก็คือกลุ่มที่เขาถ่ายคลิปนะคะ
อีกกลุ่มหนึ่งคือมีทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงเขาขับรถเก๋งมาชนผู้ชายคนนี้ค่ะ
แล้วก็สภาพคล้ายคนเมา
จับใจความที่เขาเถียงกันทะเลาะกันได้เนี่ยนะคะก็ประมาณว่า
คือฝ่ายที่เข้าไปประถมพยาบาลเบื้องต้นบอกคนเจ็บว่าอย่าขยับอย่าขยับตัวนะ
ส่วนฝ่ายรถที่ไปชนบอกว่าขยับสิขยับได้ขยับออกไปก่อน
นี่ไงใช่ก็เลย

คือถ้าผมเป็นคนเจ็บผมคงจะนอนแล้ว
คนเจ็บคงงงมากเลยคือหลังจากช่วยคนเจ็บเสร็จอะทะเลาะกัน
เราจะขยับหรือเราจะไม่ขยับหรือเราจะทำยังไงดี
ดูสิคือมีผู้หญิงใส่ชุดสีเทาอะค่ะ

คนขับรถเก่งที่ไปชนผู้ชายที่เขานอนเจ็บอยู่
เหมือนกับว่าจะพยายามเข้าไปทำร้ายร่างกาย
ตบไปอะไรอย่างนี้กับฝ่ายที่เขามาช่วยอะนะ
ค่ะ คุณสุชาดาสิริคงนักข่าวของเราก็เลยลงพื้นที่ไปคุยกับเจ้าของคลิป
นางสาวนัทธินีชอบทำอายุสามสิบค่ะ
เธอบอกว่าตีสองเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาสิบหกพฤศจิกายนนะคะ
กับเพื่อนรวมแล้วห้าคนนะคะ
นั่งกินข้าวที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งบนถนนคลอง๓
อำเภอธัญบุรีจังหวัดปฐุมธานี
แล้วเห็นเลยว่ามีรถเก่งเนี่ยพุ่งมาชนรถจักรยานยนต์กลางถนน
ซึ่งเธอบอกว่าเธอก็ไม่รู้หรอกว่าใครถูกใครผิดนะ
แต่ผู้ชายที่ขี่รถจักรยานยนต์เขากระเด็นไปอยู่หน้ารถเก๋ง

ฝ่ายคนขับรถเก่งไม่ลงมาดู

เธอกับเพื่อนก็เลยวิ่งไปช่วย

พยายามปลุกคนที่ถูกชนให้มีสติ
แล้วก็บอกว่าพี่ไม่ต้องขยับนะ
ทีนี้ฝ่ายผู้ชายที่ขับรถเก่งมาชนลงมา
ลงมากับแฟนแล้วอาการคล้ายคนเมาคือเธอบอกว่า

ขยับสิขยับก็ดีแล้วถ้าขยับแปลว่าไม่ตาย
ครับเออก็เลยเถียงกันเนี่ยค่ะมันเริ่มจากเรื่องตรงนี้แหละ
ก็เลยเถียงกันไปเถียงกันมาแล้วก็ประเด็นที่ยิ่งเถียงกันหนักก็คือ
ฝ่ายรถที่มาชนบอกฝ่ายคนที่ไปช่วยบอกว่า
อย่าถ่ายคลิป ทีนี้พอช่วยเหลือคนเจ็บเสร็จ
แฟนคนขับรถเก๋งมาท้าตบด้วยแล้วพุ่งเข้ามาตบด้วย
ฝ่ายที่เข้าไปช่วยบอกว่าโอ้โหโชคดีนะที่หนูหลบทัน
แล้วก็ให้ข้อมูลเพิ่มมานะคะว่าตอนที่เกิดเหตุเนี่ยมีคนเตือนแล้ว
อย่าไปมีเรื่องกับคู่นี้เพราะเขาเป็นผู้มีอิทธิพล
คนที่ขับรถเก่งมาชนอะนะคะแต่คนที่ไปช่วยบอกว่าก็ไม่กลัวนะ
สิ่งแรกที่คิดตอนนั้นก็คือก็ต้องช่วยคนเจ็บ
ส่วนจะผิดจะถูกยังไงก็ว่ากันไปตามผิดถูกแต่ว่าคนเจ็บที่นอนอยู่บนพื้น
ก็ต้องได้รับการช่วยเหลือก่อนในเบื้องต้น
เราพยายามที่จะไม่ให้พี่เขาขยับมาก
เพราะว่ามันเห็นแผลแล้วอะพี่คือถ้าขยับอะมันก็จะไม่รู้
อะไรหักอีกอะไรแตกอีกถูกไหมพี่เราก็เลยพยายามธนุถนอมเขาว่า
พี่ตื่นนะพี่เพื่อนหนูอีกคนนึงเสื้อแดงตื่นนะตื่นนะอะไรแบบนี้
เขย่าหน้าเขาตลอดแล้วก็ส่วนพวกหนูอะจะแบบ
อย่าอย่าขยับอะไรแบบเนี้ยส่วนพี่คนที่ชนอะเขาพูดขึ้นมาว่าเหมือน
ประมาณว่าหัวร้อนนะพี่เออประมาณว่า ก็ถูกแล้วไม่ใช่
เหรอที่เขาขยับอะเพื่อที่จะเป็นการ ให้เขารู้ว่า
เขายังมีสติและอยากมีชีวิตอยู่ต่อไปเลยมันไม่ใช่ระหว่างที่
เรารอเอ่อรถพยาบาลมาเราก็ต้องทำให้ดีที่สุดนั่นแหละพี่เขาก็เลยแบบ
เสียงดังขึ้นมาแล้วมันก็เลยเป็นจุดทำให้เราแบบ
มีปากมีเสียงกันนิดหน่อยแล้วพี่เขาก็เลยพูดขึ้นมาประมาณว่า
เอ่อ ผมมั่นใจว่าผมเรียนสูงกว่าน้องแน่นอน
อืมหนูบอกว่าหนูอะไม่ได้สนใจเรื่องเรียนสูงหรือเรียนต่ำ
แต่การประถมพยาบาลเบื้องต้นคือให้คนเจ็บขยับตัวให้ได้น้อยที่สุด
ทำไมพี่ต้องหัวร้อนแล้วก็คือแฟนเขาอะค่ะที่เป็นผู้หญิง
ตัวเล็กอาจจะเข้าเข้ามาตบเรา อืม
ส่วนเพื่อนของเจ้าของคลิปนะคะเพื่อนของน้องนัทธินีคนนี้
ก็บอกว่าช่วงชุลมุนนะคะผู้หญิงชุดเทาก็คือ
นั่งอยู่ในรถเก่งเป็นแฟนคนขับรถเก่งที่ไปชนรถจักรยานยนต์
พยายามจะเข้าไปตบเธอเองไปช่วยห้ามไปกัน
ไม่ให้มีเรื่องแต่โดนลูกหลงเธอเธอโดนตบไปทีนึง
คนห้ามโดนตบไปทีนึงปากแตกเลยอะเธอบอกก็ไม่ได้โกรธ
ไม่ได้แค้นเพราะเข้าใจว่าอีกฝ่ายนึงอะเมาแต่ก็อยากจะบอกว่า
ต้องใจเย็นกว่านี้จุดประสงค์ของกลุ่มพวกเขาเนี่ยก็คือ
ช่วยคนเจ็บเท่านั้นเอง คือมอไซค์เขาเจ็บมากไงพี่พวกหนูก็เลยแบบ
รถเก่งเนี่ยคนที่ขับรถเก่งเนี่ยไปไปจับไปขยับตัวเขากลัวว่าแบบกระดูกจะหักอะไรเงี้ยแต่เหมือนเขาแบบพูดประมาณว่าแบบว่าขยับไปเลยขยับไปเลยอะไรประมาณเนี้ยเหมือนขยับได้แล้วก็รอดอะไรประมาณเนี้ยก็เลยกลายเป็นทะเลาะกันว่าอีกฝั่งนึงก็แบบอย่าขยับอีกฝั่งนึงก็แบบขยับเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเหมือนทะเลาะไปทะเลาะกันมา เขาก็เลยพุ่งจะตบกันอะไรประมาณเนี้ยค่ะพี่แล้วหนูก็อยู่ตรงกลางพอดี เขาก็เลยเหมือนเราก็เลยโดนลูกหลงไปด้วย
ก็โดนตบไปที่ปากไปทีนึงแต่ก็ไม่หนู
หนูก็ไม่ได้อะไร เพราะมันเป็นอุบัติเหตุ
ก็เลือดออกนิดนึงอะค่ะพี่ไม่ได้หนักอะไรมาก
ทีมข่าวก็เลยไปคุยกับคนกลาง
ก็คือกู้ภัยที่ไปช่วยในวันเกิดเหตุนะคะ
พลนาเกรดอายุสิบเจ็ดเป็นอาสากู้ภัยสว่างมงคลปฐุมธานี
ก็เป็นกู้ภัยที่อยู่ในคลิปอะค่ะเขาเล่าให้ฟังว่า
คืนเกิดเหตุไม่ใช่เวรของหน่วยเขาแต่ว่าหน่วยเขาอยู่ใกล้จุดเกิดเหตุ
มากที่สุดก็เลยรีบเข้าไปช่วยและประสานหน่วยที่รับผิดชอบมาช่วย
รับคนเจ็บไปส่งโรงพยาบาลบางประกอบแต่อาการคนเจ็บสาหัสเลยนะคะ
คือเปิดถึงกระดูกอะค่ะข้อมือเนี่ยหักผิดรูปนิ้วนางกับนิ้วก้อยก็หักด้วยนะคะ
หลังจากเกิดเหตุพ่อของคนเจ็บก็มาที่หน่วยกู้ภัยเพื่อถามเหตุการณ์ว่าตกลงแล้วใครถูกใครผิดยังไง
กู้ภัยเองก็บอกว่าตอบไม่ได้ไม่เห็นเหตุการณ์พ่อคนเจ็บก็บอกว่าลูกชายอะขี่รถจักรยานยนต์กลับจากต่างจังหวัดกำลังจะถึงบ้านอยู่แล้ว
แล้วมาเกิดเหตุการณ์นี้ซะก่อน คู่กรณีที่ขับชนก็มาถามกู้ภัยเหมือนกัน มาถามว่าคนเจ็บอยู่โรงพยาบาลอะไร แล้วก็ยอมรับกับกู้ภัยด้วยว่าคืนนั้นเมาจริงๆ คนขับรถเก๋งบอกเมาจริงๆแต่ก็ยืนยันว่าจะช่วยเหลือเยียวยารับผิดชอบคนเจ็บแน่ๆอืม
เกิดรถชนกันก่อน แล้วประชาชนได้มาแจ้งเหตุที่นี่ ผมก็เลยออกช่วยเบื้องต้น แล้วประสานหน่วยงาน

คือหนักไหมมีแผลหรือเจ็บตรงไหนยังไงบ้าง ก็
สาหัสครับมีแผลฉีกที่แขนขวาบน ประมาณเจ็ดเซนติเมตร
แล้วก็กระดูกข้อมือขวาผิดรูป นิ้วนางกับนิ้วก้อย
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในพื้นที่ของตำรวจสพประตูน้ำจุลาลงกร

ทีมข่าวก็ถามไปที่ตำรวจว่าตกลงแล้วมีการดำเนินคดีอะไรกันยังไงบ้าง
ตำรวจบอกว่ายังไม่ได้มีการลงบันทึกประจำวันหรือว่าแจ้งความอะไรไว้เลย
ตกลงขยับได้หรือเปล่าไม่รู้เวลาเจ็บ